ดูอีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ทราบกันอยู่แล้วว่าโควิดกำลังระบาดหนัก
มันต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะมันต้องมีการเว้นระยะห่างป้องกันตัวเอง
แล้วก็ป้องกันคนอื่นด้วยแต่กลุ่มนี้เขาไม่สนใจ
ไม่รับผิดชอบตัวเองไม่รับผิดชอบสังคมใดใดรวมกลุ่มกันเล่นพนันค่ะ
ตำรวจเนี่ยสามารถรวบนักพนันได้ถึงกว่า ยี่สิบ คน โดยเป็นบ่อนพนันแถวแถวย่านพระประแดงนะคะ
ตำรวจสพพระประแดงค่ะนำกำลังชุดสืบสวนเข้าตรวจสอบ
หลังมีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีการแอบเล่นพนันกันในบ้านเช่าสองชั้น
เลขที่ ห้าสิบห้าทับหนึ่งสี่ ในซอยพระราชวิริยพร สิบเจ็ด ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
ก็ไปเจอจริงค่ะมีนักพนันกว่ายี่สิบคนกำลังเล่นพนันกันเมามันเลย
ทีนี้พอเห็นตำรวจมาวิ่งกันแตกกระเจิง แต่ในที่สุดก็สามารถรวบตัวเอาไว้ได้ ยี่สิบ คนนะคะ
พร้อมด้วยของกลางเนี่ยเป็นไพ่สามสำรับ ลูกเต๋าสำหรับเล่นพนันไฮโลเก้าลูกเงินสดอีกสี่ร้อยหกสิบบาท
บ้านดังกล่าวเนี่ยเป็นของนางอนงเพ็งผลอายุห้าสิบสี่ปีค่ะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้เป็นเจ้าของบ้านจัดให้มีการเล่นพนัน
และร่วมกันมั่วสุมโดยฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อย
ส่วนนักพนันที่เหลือค่ะก็ถูกแจ้งข้อกล่าวหาลักลอบเล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินด้วยนะคะ
ผู้กำกับการสพพระประแดงย้ำว่าจะไม่ให้ประกันตัวนักพนันทั้งหมด
และต้องส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะจะได้หลับจำกันต่อไปนะคะ
ถูกจับกันยังไม่ถึงข้ามคืนเลยค่ะคุณสุภาษาราค่ะ
ช่วงห้าทุ่มคืนที่ผ่านมาชาวบ้านโทรมาสอบถามกับทีมข่าว
แล้วส่งหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอ
มีกลุ่มผู้ต้องหาคล้ายกับได้รับการประกันตัวกลางดึก

ซึ่งมันขัดกับคำสั่งของผู้กำกับที่ออกมาบอกแล้วว่า

เขาอ้างว่าผู้กำกับการอนุญาตแล้วให้ประกันตัวค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามกลับไปยังพันตำรวจเอกประเสริฐสุขเฮงสุวรรณผู้กำกับการสภพระประแดงอีกครั้ง
ท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้ให้ประกันตัวนะนักพนันกลุ่มนี้
ทางร้อยเวรยังไม่ได้ทำรายงานมาให้รับทราบด้วยค่ะ
ซึ่งร้อยเวรและผู้กำกับก็ให้ข้อมูลขัดแย้งกันอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นเพื่อจะคลายความสงสัยทีมข่าวค่ะ
ก็เลยไปตรวจสอบที่ห้องขังสพพระประแดง
ไม่มีแล้วค่ะผู้ต้องขังในห้องขังไม่มีแล้วนะ
อีกทั้งรายชื่อผู้ต้องหาที่อยู่บนกระดานหน้าห้องขังก็ถูกลบไปแล้ว
การจับกลุ่มนักพนันกลุ่มนี้ถือว่ามีการกระทำความผิดในช่วงที่มีการระบาดของโควิดในพื้นที่สีแดงเข้มด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อปล่อยตัวง่ายๆอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้กลุ่มนักพนันย่ามใจไม่กลัวค่ะ
ล่าสุดมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะคะบอกว่า
สาเหตุที่ต้องให้ประกันตัวเพราะว่ากลุ่มนักพนันยี่สิบคนเนี่ย
ถ้านำตัวไปควบคุมในห้องควบคุมมันเป็นการรวมตัวแออัดเกินไป

ทีนี้พอไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดผู้กำกับการสภ.พระประแดง
ก็เลยพิจารณาว่าให้ประกันตัวได้
ท่านกลัวเถอะค่ะท่านนักพนันทั้งหลาย

รวมตัวกันเองนี่ก็ความเสี่ยงสูงอยู่แล้วนะคะ